ถ้าหากว่าจะพูดถึงตรุษจีนที่เป็นไฮไลท์

ถ้าที่นครสวรรค์ต้องไปดูกันครับ

ตรุษจีนในหนึ่งศตวรรษเขาก็มีการจัดงานอย่างยิ่งใหญ่

แต่บรรยากาศตรุษจีนปีนี้อาจจะไม่ค่อยคึกคัก
จากว่าวันนี้ตรงกันกับวันธรรมดา

ยังพบว่ามีนักท่องเที่ยวนั้นยังคงทยอยเดินทางมา

โดยเฉพาะเจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพ
เราไปติดตามบรรยากาศล่าสุดนี้พร้อมกันนะครับ

รายงานสดจากจังหวัดนครสวรรค์ครับ
อากาศในวันตรุษจีนปีนี้นะคะค่อนข้างที่จะเป็นใจ
ให้กับชาวปากน้ำโพนะคะออกมาเที่ยวงาน

ในขณะที่วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันเที่ยวนะคะ
ดิฉันได้ไปพบสำหรับนักท่องเที่ยวชาวไทยเชื้อสายจีนค่ะ ที่อุตสาห์มุ่งหน้ามาที่จังหวัดนครสวรรค์
เพื่อที่จะกราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัวค่ะ
โดยดิฉันเองนะคะจะนำคุณผู้ชมค่ะไปพบกับบรรยากาศท่องเที่ยวในวันนี้ตลอดทั้งวันนะคะ
ในช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะก็ได้มีโอกาสติดตามสำหรับคณะมังกรทองนะคะ
ได้ออกแห่ไปตามสถานที่ราชการต่างแล้วก็บ้านเรือนของผู้หลักผู้ใหญ่
ตามธรรมเนียมที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนานค่ะเพื่อที่จะเป็นการขอบคุณนะคะ
ด้านของเจ้าของบ้านเองค่ะก็เชื่อว่าการแห่มังกรเข้าบ้านนั้น
ก็จะนำพาโชคลาภและสิริมงคลเข้าบ้านค่ะ พร้อมกับปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายออกไปด้วยการจุดประทัดนั่นเอง
โดยจะแห่ตลอดทั้งวันนะคะ มีทั้งการชมมังกรทองปีนเสา
การแห่สิงโตกว่างสิวนะคะแล้วก็สิงโตปักกิ่งด้วยค่ะ
ให้ประชาชนนั้นได้ชมใครที่พลาดชมในวันนี้นะคะ
ก็ต้องรอชมอีกครั้งอย่างยิ่งใหญ่ในวันที่ สิบ และ สิบเอ็ด นี้ค่ะ
สำหรับบรรยากาศการท่องเที่ยวในวันนี้ก็ไม่ค่อยคึกคักนักนะคะ
มีเพียงนักท่องเที่ยวเดินทางมากราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์
แห่งเมืองปากน้ำโพไม่มากนักเดินทางมาเป็นครอบครัวค่ะ
สวมใส่เสื้อสีแดงซึ่งเป็นสีมงคลมาเที่ยวอย่างครอบครัวสุภประภากรนะคะ
ลูกก็ตั้งใจลางานค่ะเพื่อที่จะพาคุณแม่สุดใจวัย แปดสิบสี่ ปี
มาเที่ยวที่จังหวัดนครสวรรค์
เพราะว่าเป็นดินแดนแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์
แล้วก็ใกล้กับกรุงเทพมหานครด้วยนะคะ
และเป็นเมืองสี่แควร์ค่ะที่มาบรรจบกันเหมือนกับความสามัคคี

ที่จะเป็นจุดเริ่มต้นแห่งความเจริญรุ่งเรืองในปีนี้ด้วยค่ะ

เพราะว่าตั้งใจอยากจะมาไหว้พระแถวนี้อยู่แล้ว
มาขออยู่หนึ่งคืนจะได้มากราบไหว้ครบหมดทุกท่าน
พระองค์ขอให้มีสุขมีสุขทั้งครอบครัว
จากนั้นค่ะดิฉันก็ได้ไปกราบศาลหลักเมืองนะคะ

ที่ต้องมาขอพรในวันปีใหม่ แบบนี้นะคะ

รวมถึงเป็นผลไม้มงคลต่างๆนะคะ

ซึ่งเป็นผลไม้ที่สื่อถึงทองคำ
มากราบสารหลักเมืองเพื่อที่จะเป็นสิริมงคล
แล้วก็ขอให้อาศัยอยู่ในเมืองนี้

และไฮไลท์นะคะก็คือศาลเจ้าพ่อเทพารักษ์

ที่มีประชาชนเดินทางมาขอพรอย่างต่อเนื่อง
รวมถึงเข้ามาขอพรจากเทพเจ้าไฉสิงเอี๊ยะ

เพื่อที่จะให้มีโชคลาภตลอดปีวอกทองในปีนี้ค่ะ
และสำหรับตรงจุดนี้เองนะคะ
ก็เป็นอีกจุดหนึ่งค่ะที่นักท่องเที่ยวห้ามพลาดนะคะ
เพราะว่าเป็นจุดที่จะเก็บภาพความประทับใจ
แม่น้ำเจ้าพระยากับสะพานเดชาติวงศ์
ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดนครสวรรค์แห่งนี้ค่ะ
รวมไปถึงข้อความนครสวรรค์แงะนะคะ
คำว่าแงะนี้ค่ะก็เป็นคำภาษาถิ่นโบราณนะคะ
ที่เป็นคำสร้อยติดปากกันมาค่ะ
แปลว่าใช่ จริงเหรอ หรือไงอย่างนี้นะคะ

ก็เลยอยากจะถามคุณผู้ชมนะคะ
ดิตรดาวิชัยดิตข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากริมแม่น้ำเจ้าพระยาจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ

นั่นคือบรรยากาศสีสันที่เกิดขึ้นที่นครสวรรค์นะครับ
เมืองปากน้ำโพงานยังคงจัดต่อเนื่องไป

สิ้นสุดเอา สิบสอง กุมภาพันธ์นี้

ที่นครสวรรค์นะครับไปกราบสักการะ
เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพกันได้ยัง